วันนี้ตำรวจเนี่ย นำเรือล่องลงไปอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนการสอบปากคำผู้ที่อยู่บนเรือตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวทั้งที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ซึ่งเรียกมาสอบตั้งแต่เมื่อคืน
คุณปอตนุพัฒน์คุณกติกอิสรินคุณแซนวิสาพัฒน์นะครับ
ตำรวจบอกว่ายังมีข้อสงสัยที่ต้องสอบเพิ่มเติมนะฮะ
มีพยานแวดล้อมที่มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองนนทบุรีด้วย
เขาแยกกันนะฮะในส่วนของบุคคลบนเรือเนี่ย
เขาจะมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคหนึ่ง
พยานอื่นเนี่ยจะมาที่สพเมืองนนทบุรี
วันนี้พยานแวดล้อมตำรวจบอกว่าสอบไปแล้วสี่สิบปากได้นะ
ส่วนบุคคลบนเรือห้าคนเนี่ยเมื่อคืนก็เรียกมาวันนี้ก็เรียกมา
แต่วันนี้เห็นบอกคุณแซนติดภารกิจมาไม่ได้

นี่นะฮะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เปิดเผยถึงการสอบปากคำ ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
บอกว่าทีมสอบสวนยังต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มต้องกระชับประเด็น
จึงยังไม่มีการตั้งข้อหาใครเพิ่มในตอนนี้
การสอบปากคำวันนี้เนี่ยพยานกับผู้ที่อยู่บนเรือเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโม
วันนี้ก็มาสี่คนยกเว้นคุณแซนอันนี้ตำรวจบอกนะฮะ
มีการแจ้งข้อหากับใครเพิ่มเติมอีกบ้างไหมฮะ ยังยังไม่มีครับ อันนี้กำลังกระชับ ชับเรื่องเรื่องสำนวน ครับวันนี้เราเรียกใครมาสอบบ้างฮะ
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวที่ไปรอดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลบนเรือเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเมื่อบ่ายได้เจอคุณกติก

ออกมาโทรศัพท์ที่บันไดชั้นสาม ของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

นี่ตรงนี้นะฮะ คือหลายวันแล้วนะครับที่คุณกติก ไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลย

นี่นะฮะวันนี้ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม